ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
ตาเนี่ยใช้ท่อนฟืนฟาดหลานชายจนเสียชีวิตนะฮะ
ที่มาที่ไปมันก็มีเหตุของมันอยู่นั่นแหละนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุสพถาวร
ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำไปตรวจสอบนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
คนที่ก่อเหตุนะครับเป็นตาของผู้ตายตาชื่อในดำอายุหกสิบสองปีนะฮะ
ก็พาตำรวจไปชี้จุดนะเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากใช้ท่อนฟืนเนี่ยฟาดศีรษะหลานชายจนเสียชีวิต นี่ฮะ
ตาดำนี่ไปชี้จุดนะครับบอกว่าหลานชายเนี่ยชื่อหลุย
หลุยเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นหลานชายแท้เลย
เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้
ตาดำแกบอกว่าหลานชายเนี่ยติดยานะแล้วก็ดื่มเหล้าด้วย
ชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมาไม้ตอนเกิดเหตุเนี่ยคือมาเคาะประตู
มาบังคับตามาขู่ตาจะเอาเงินห้าร้อยบาท มาขู่ตากับยายกลางดึกเลย ค่ะ
แต่ตาบอกโอ้โหหลานเอ้ยมีอยู่ร้อยเดียวหลานไม่พอใจทะเลาะกัน
แล้วหลานเนี่ยขู่จะไปพังรถของลูกสาวก็คือแม่ของตัวเองนั่นแหละนะ
ลูกสาวของตาต้องขับไปทำงานตาพยายามห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
ก็เลยไปคว้าท่อนฟืนมาฟาดใส่หลานไป อา
คงกะว่าจะเพื่อหยุดหลานปรากฏว่าหลานเนี่ยเจ็บสาหัส
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นตาดำก็เลยขี่จักรยาน

ปากผมผมผมเป็นคนพูดคนเดียวเศร้าเศร้า ทำต่อผมเลย มันก็ยังทำต่อ มันก็ไม่เชื่อฟังเราแต่เราสอนมันมันก็
ยอมหยุดพฤติกรรมอย่างนี้ มันก็ยังขืนปล่อยตลอด ครับ ปล่อยตลอด
รอบนี้โมโห โมโหเนื่องจากเฉยแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามขอขอร้อง แล้วก็ตี โมโห ครับ ตี
ตำรวจแจ้งข้อหากับคุณตาดำก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะฮะ
ตอนนี้ให้ประกันตัวไปนะครับเนื่องจากไม่ได้หลบหนี

วันนี้เราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ญาติรับศพของหลุยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะ

ก็ได้คุยกับยายยายอายุหกสิบห้าแล้ว
ยายบอกโอ้โหตากับยายเนี่ยเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่สองเดือนนะ
เพราะว่าพ่อกับแม่เขาแยกทางกันแม่เขาก็ต้องทำงาน
ยายบอกยังทำใจไม่ได้เลยนะ
คือหลานเนี่ยเอาแต่ใจมากขอเงินเท่าไหร่ก็ให้
แต่เมื่อคืนมาขอเงินอีกเนี่ยโอ้โห
ขอห้าร้อยมีอยู่ร้อยเดียวหลานไม่พอใจ
ยายนอนอยู่ในห้อง ยายมาขอเงินยายยายก็ออกมาให้เอามาให้ตาก็บอกให้ยายออกมาตาว่าให้ยายนอนอยู่ในห้อง ยายก็นอนในห้องพอดีได้ยินแต่เสียง
อันนี้ยายก็ยังออกมาก็เห็นยายนอนลูกนอนหลับแล้ว
แกบ่คิดบ่ฝันว่าแกสิได้เฮ็ดหลานจั่งซี้
นี่เมียเขาก็บ่อยู่เขาก็ซุ่มซ่ามธรรมดาแล้วเนาะ

จังใดล่ะมีลูกมีเมียไปหาเมียเมียก็หนี
เขาเป็นเด็กก้าวร้าว อ่า
เด็กก้าวร้าวแต่เด็กคือถ้าไม่ได้ดั่งใจถ้าไม่ได้อะไรเขาก็คือต้องเอาให้ได้ต้องทำร้ายข้าวของหรือทำร้ายคนในบ้าน ตลอด คือ อ่า

เพราะว่ากลัวไงกลัวโดนทำร้ายแต่
ตาเล่าให้ฟังว่ามาขอทั้งวันยันเย็นเสร็จเมื่อคืนตอนตีหนึ่งก็มา มาขอมาตะโกนเรียก ตะโกนเรียกขอเงินก็เลยบอกว่าไม่มี
หรอกตาก็เลยออกมาให้ร้อยหนึ่งเขาจะไม่เอาจะเอาห้าร้อย ถ้าไม่ได้แต่จะทำรถ รถยนต์แม่ ก็ตาก็ออกมาตาก็บอกว่าอย่าทำตอนเช้า เป็นรถอะไร ครับ
ไปแม่จะเอารถไหนไปทำงานตอนเช้าเขาก็ไม่สน ตาก็จะไปห้ามนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะ ไปห้ามก็ มันไม่ฟังกัน
คือเพื่อนของหลุยเนี่ยบอกว่าหลุยนี่เขาชอบศักยันต์นะฮะ
เขาศักดิ์ทั้งตัวทั้งใบหน้าทั้งคิ้วนี่เพื่อนสนิทของเขาเล่าให้ฟัง
จนเพื่อนตั้งฉายาว่าหลุยหน้าลาย อ๋อ คือสักทั้งตัวทั้งใบหน้าสักคิ้วหมดเลย

ใช่แต่เขาจะนิสัยใจร้อนหน่อยขี้โมโหนะ
แล้วก็มีเรื่องของการเสพยาเสพติดถูกจับก็หลายครั้ง
เอาเป็นว่าเพื่อนก็มาแสดงความอาลัยกันหลังจากทราบข่าว
นี่เขาก็ทำคลิปแสดงความอาลัยให้
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าความจริงแล้วตาเนี่ยคุณตาของหลุยเนี่ยเขาเป็นคนดีนะ

คือหลุยเองเด็กก็เป็นเด็กน่ารักมาก
แต่ท่านผู้ชมฮะพอโตมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกว่ากลายเป็นว่าไปติดยาเสพติด
ติดคุกมาสองสามรอบเนี่ยแล้วพอ พ้นคุกมาก็อยู่บ้านก็เมามั่งเสพยาอะไรบ้าง
ก็จะอารวาสกับตากับยายกับคนในบ้านสุดท้ายมันก็มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นจนได้ ค่ะอืม